เกิดขึ้นที่สะพานข้ามแยกแถวสาลาแดง
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี้เลยนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งตอนตีหนึ่ง
เสียอยู่ข้างบนพยายามจะเบี่ยงออก
แล้วทำให้มีรถเก่งอีกคันนึงมาชนท้ายมอเตอร์ไซค์

เพราะว่าผู้ชายที่เขาขับรถเบนส์ลงมาจากรถ
แล้วมีการขู่โดยการยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วก็ไม่ให้รถที่เป็นรถกู้ภัยเนี่ย
เอาตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
ผู้ชายคนที่เขาขับรถเบนส์อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
แล้วในรถเบนท์มีหมวกตำรวจอยู่ด้วย
ทีนี้ค่ะสังคมก็เลยตั้งคำถามเลย
ผู้ชายที่ขับเบนส์เป็นใครใหญ่มาจากไหน
โดยตำรวจสนทุ่งมหาเมฆก็มีการตรวจสอบ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนสะพานข้ามแยกสารแดง

หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยยิงปืนขึ้นฟ้าหลายนัดเลย
ตอนไปตรวจสอบเจอปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่สี่ปลอก

แล้วก็ไปเจอรถนิสันอเมร่าสีดำ
ทะเบียน เจ็ดกไก่ขไข่ ห้าหกเก้าสาม กรุงเทพมหานคร
สภาพด้านหน้าของรถอเมร่าเนี่ยนะคะพังเสียหาย
แล้วห่างออกไปเนี่ยก็ไปเจอรถมอเตอร์ไซค์ ล้มตะแคงอยู่
คนเจ็บเป็นผู้ชายคนนึงค่ะก็มีบาดแผลถลอกตามร่างกาย
แล้วมีผู้หญิงวัยกลางคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้ว

ค่อยไล่เรียงคนเจ็บเล่าให้ฟังค่ะ
ว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาบนสะพานแล้วเห็นรถเบนส์เนี่ยจอดเสียอยู่ที่ขอบทาง
ทีนี้พอมอเตอร์ไซค์เห็นมอเตอร์ไซค์เลยชะลอรถ
จังหวะนั้นรถอเมร่าที่ขับตามมอเตอร์ไซค์มา
ก็เลยเหมือนกับแบบชะลอไม่ทันเบรกไม่ทันมาพุ่งชนมอเตอร์ไซค์
จนทำให้มอเตอร์ไซค์ล้ม มอเตอร์ไซค์เองตัวคนขับ
แล้วก็คุณแม่ที่ซ้อนท้ายมาได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ก็เลยจะเรียกคู่กรณีที่เป็นรถอเมร่า
มาตกลงกันเพื่อเรียกค่าเสียหาย
แล้วตอนที่กำลังคุยกันนี้เขาบอกว่าก็มีเรื่องเหมือนกันนะ
คนขับมอเตอร์ไซค์ก็จะไปต่อยรถอเมร่านะ

ผู้ชายที่อยู่ในรถเบนส์เดินลงมาค่ะ
แล้วก็ถามว่ามีเรื่องอะไรกันเกิดอะไรขึ้น
แล้วผู้ชายที่ขับเบนส์ก็อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
หลังจากนั้นชายขับเบนส์เข้าไปในเบนส์ค่ะ
แล้วก็ไปหยิบปืนมายิงขู่ขึ้นฟ้า

ผลักหัวไหล่ของผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี้บอกว่าผมกลัว
ผมรีบวิ่งหนีลงไปด้านล่าง
แล้วหลังจากนั้นผมเห็นมีรถคันหนึ่งขับมา
มีผู้ชายใส่ชุดสีขาวลงมาจากรถสี่คน
มารับตัวผู้ชายที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจแล้วขับเบนส์เนี่ย

หนึ่งทีก่อนหน้ารถเขา
เขาเดินมาผมก็เลยเดินหนีมาเลยมานั่งบนรถผม คนเดียวครับ คนเหรอ
เขาบอกเขายิงเขาบอกกูอยากยิงกระบานคนอะกูยิงได้ไหม

แต่เขาบอกเขาเป็นตำรวจนะเขาเป็นตำรวจ
ทีนี้ทางด้านร่วมกับตันยูก็บอกนะครับว่า
หลังจากได้รับแจ้งเหตุก็มารับผู้ป่วย
ก็ตกใจนะฮะขับรถหลบอยู่กลางสะพานก่อน
ก่อนจะกลับมาขอชายที่ยืนถือปืนอยู่ว่าขอรับคนเจ็บหน่อย
ซึ่งเขาก็อนุญาตให้แค่นำตัวผู้หญิงวัยกลางคนไปส่งเท่านั้น
จากนี้นะฮะชายคนดังกล่าวก็เดินไปที่รถกู้ชีพของตนเอง
พร้อมกับพูดเชิงข่มขู่แล้วก็เอากล้องหน้ารถไปด้วยนะครับ ช่วยคนเจ็บแล้วยกมือไหว้ขอพี่เขาพี่คะขออนุญาตขอขอคนเจ็บก่อนได้ไหมเขาบอกว่าได้ได้
ก็อีกหนึ่งรายเป็นผู้ชายเขาบอกไม่ให้ให้ผู้หญิงคนเดียวแต่เขาเดินมาที่รถแล้วก็ตบรถ
บอกว่าเออกล้องเนี่ยเอาไปนะมีปัญหาอะไรไหม

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูให้ข้อมูลกับทางสื่อแบบนี้นะคะ
ทีนี้ตอนที่ไปตรวจสอบรถเบนท์สีดำคันนี้
ปรากฏว่าตอนตรวจในรถไปเจอบัตรข้าราชการตำรวจ
ระบุชื่อนามสกุลแล้วก็ยศเป็นยศพันธ์ตำรวจเอก
สังกัดตำรวจภูทรอยู่ในรถ
แล้วก็เจอหมวกตำรวจแบบที่เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ตั้งอยู่ที่ด้านท้ายหลังคนนั่งอยู่ตรงกระจก
ทีนี้ด้านพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ระหว่างที่ตรวจสอบข้อได้จริงในเรื่องนี้เนี่ยนะ
พนักงานสอบสวนก็ได้ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็เก็บพวกปลอกกระสุนปืนจะมาตรวจพิสูจน์ต่อ
แล้วยึดรถเบนส์มาตรวจสอบ
และถ้าเกิดมีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นตำรวจจริง
จะต้องรายงานไปยังต้นสังกัด
แล้วถ้าเกิดว่าตำรวจนายนี้ทำผิดตามที่ถูกกล่าวอ้าง
จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
แล้วก็ดำเนินการทั้งทางวินัยทางอาญาตามกฎหมายด้วยนะคะ